คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปดูคดีนกฮูกน้ำเพียงดินกันหน่อยนะฮะ
จำได้ไหมครับเป็นคดีค้ากามค้าประเวณี
คดีนี้ดังเมื่อปีหกศูนย์เดือนเมษายน
เพราะว่ารองพบตรพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
มารับดูคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ
หลังจากที่มีแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
เข้าร้องทุกข์ร้องเรียนกรณีของลูกสาว
ที่ถูกนำไปค้าประเวณี
บอกว่าเข้าสู่วงจรอุบาตเข้าสู่อิทธิพลมืด
ตกนรกทั้งเป็น และก็มีข้าราชการซึ่งเป็นตำรวจในพื้นที่
อำเภอน้ำเพียงดินสพน้ำเพียงดินที่แม่ห้องศร
เป็นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องสำคัญ
นั่นก็คือเป็นผู้จัดหาเป็นผู้ที่นำเด็กเนี่ย
ไปขายให้กับข้าราชการหลายคน
ใช่แล้วก็เด็กในแก๊งนี้

มีความคืบหน้าสำหรับการจับกลุ่มตัว
เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจภูทรสันกำแพง
ร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
สามารถจับกลุ่มตัวหญิงสาวอายุ สิบแปด ปีเศษ
ที่เป็นแม่เล้าและนำตัวมาดำเนินคดีนะครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการขยายผลคดี
แก๊งนกฮูกน้ำเพียงดินที่จังหวัดแม่ห้องศรแล้วครับ
โดยทางตำรวจปคมได้สืบสวน
เพราะว่ามีหญิงสาวแก๊งนกฮูกในอดีต

แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่เล้าคนหนึ่งเป็นเอเย่นคนหนึ่ง
ที่เป็นข่าวโด่งดังมากเมื่อปีที่แล้วในการถูกจับกลุ่ม
เคยถูกปคมจับกลุ่มไปแล้ว
บางคนได้หลบหนีจากพื้นที่แม่ห้องศร
แล้วก็เข้ามาทำงานกับแม่เล้ารายใหม่ที่เชียงใหม่
โดยมาเข้ากับเอเย่นค้าสาวรายใหญ่
ก็คือหญิงสาวอายุ สิบแปด ปีคนนี้ที่ถูกจับกลุ่มนี่แหละครับ
ที่ใช้ชื่อในเฟซบุ๊คว่าลินลิน
โดยนำเด็กมาเสนอขายบริการผ่านเฟซบุ๊กนะครับ
จากการสืบสวนพบว่าแม่เล้ารายนี้
มีเด็กในสังกัดประมาณสิบคน
ซึ่งเป็นเด็กอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีเท่านั้นเอง
และตัวแม่เล้าคิดดูอายุสิบแปดปีเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าพวกน้องเด็กเนี่ยเขาจะเรียกว่าเจลินเจลิน
เจ้าหน้าที่เข้าไปติดต่อล่อซื้อแม่เล้าสาว
แจ้งว่ามีเด็กอายุ สิบห้า ปี สองคน

เลือกมาว่าจะเอาคนไหน

คิดค่าตัวเด็กคนละ หนึ่งพัน บาท

มีรอยสักนกฮูกอยู่ที่หน้าอก
พอตำรวจล่อซื้อแบบนี้ใช่ไหมติดต่อไปแบบนี้
ก็มีการนัดตัวนัดส่งตัว
พอมาถึงตามนัดหมายเจ้าหน้าที่แสดงตัวเลย

ก่อนที่จะนำตัวเด็กทั้งหมดมาสอบสวน

ให้การนะครับว่าทำงานแบบนี้มานานร่วมปีแล้ว
โดยค่าตัวจะได้ครั้งละเจ็ดร้อยบาท
เล้าก็จะได้ส่วนแบ่งไปครั้งละ สามร้อย บาทต่อคน
แขกวันละหลายคนนะคุณ
ซึ่งสาวแม่เล้าจะเป็นผู้ติดต่อให้ทั้งสิ้นครับ
ในการสอบสวนแม่เล้าสาวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งควบคุมตัวในระหว่างสอบสวน
แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
ซึ่งขณะนี้ทางตำรวจปคมได้มอบหมายให้ตำรวจภูทรภาคห้า
อยู่ในระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมจากคดี
เนื่องจากมีรายชื่อลูกค้าที่มาใช้บริการทุกสาขาอาชีพ
อีกกว่า หนึ่งร้อย ราย

สำหรับเรื่องของคดีค้ากามนกฮูกน้ำเพียงดิน
คราวนี้กลับมาจะโด่งดังอีกแล้วเหรอฮะ

โอ้โหคนที่มาใช้บริการทุกสาขาอาชีพกว่าร้อยลายเนี่ย
เกี่ยวพันกับข้าราชการหลายระดับหรือว่าหลายวงการอีกหรือเปล่านะครับ

ที่บ้านพักเด็กอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการต่อไป

เพราะว่าต้นต่อที่แท้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
เมื่อย้อนกลับไปในการทำคดีปีที่แล้ว
ก็มีการย้อนไปถึงจุดเริ่มต้น
ที่มาของการที่เด็กหญิงถูกหลอกลวงไปค้าประเวณี
แล้วก็จำได้ไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ปีที่แล้วเพิ่งจะเมษายน
ปีนี้นี่เองที่ทางศาลได้มีคำพิพากษา
ให้จำคุกดาบยุทธ์หรือว่าดาบตำรวจยุทธชัยทองชาติ
ซึ่งเป็นอดีตพบหมู่สังกัดสพน้ำเพียงดินนะครับ
จำคุก สามร้อยยี่สิบ ปีนะคุณ
ลงโทษแต่ว่าโทษสูงสุดที่จำคุกได้คือ ห้าสิบ ปีนะครับ
ก็เลยโดนลงโทษหนักแบบนี้นะครับ